สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้พุธที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูมีชายหนุ่มสามคนกลับจากการเที่ยวสถานบันเทิงด้วยความเมาจึงขับกระบะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้เกาะกลางถนนทำให้รถขาดออกจากกันสามท่อนนะครับต้นไม้

อุบัติเหตุอีกรายเกิดขึ้นช่วงทางลงสะพานต่างระดับท่าสะอ้าน
ถนนมอเตอร์เวย์อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงกิโลเมตรที่ สี่สิบเจ็ด มุ่งหน้าเข้าจังหวัดชลบุรี
กู้ภัยจึงช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลส่วนรถได้รับความเสียหายทั้งสามคัน
ขณะขับรถลงสะพานต่างระดับรถได้ชนกับวัตถุขนาดใหญ่
ทำให้เครื่องยนต์ดับอยู่เลนขวาแต่เมื่อลงมาดูก็ไม่พบวัตถุดังกล่าว
เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถที่ประสบอุบัติเหตุ
พ้นกีดขวางการจราจรก่อนที่จะสืบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ส่วนที่จังหวัดลบบุรีกู้ภัยช่วยกันงมหาร่างของนักท่องเที่ยวชาวจีนสองพ่อลูก
ภายในคลองส่งน้ำบริเวณห้าแยกสะพานสามสิบสามถนนสายคันคลองชลประทานอำเภอเมืองลพบุรี
แล้วตกลงไปในคลองที่มีความลึกประมาณ สอง เมตร ทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีน สาม คนติดอยู่ภายในรถ
แต่กู้ภัยสามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้แล้วหนึ่งคน อีกสองคนจมน้ำสูญหายไป
ต่อมานักประดาน้ำงมพบศพนายหลิวไซอายุ ยี่สิบ ปีในคลองส่งน้ำห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ห้าสิบ เมตร
ส่วนอีกคนซึ่งเป็นพ่อของนายหลิวไซเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังกันค้นหารัศมีหนึ่งกิโลเมตรแต่ก็ยังไม่พบ